ช่วงนี้พาคุณผู้ชมลงไปที่จังหวัดพัทธลุงนะครับ
มีความขัดแย้งในครอบครัวเกิดขึ้นนะครับ
จากว่าลูกเขยนั้นก็ไม่ค่อยถูกกันกับพ่อตา

นะฮะตอนแรกมีการแยกบ้านกันอยู่

น้องเมียกับทางด้านของฝ่ายพ่อตาก็ยังคงกินเหล้า

สุดท้ายไปเจอหน้ากันมีเรื่องมีปากเสียงกัน
แล้วตัวลูกเขยคนนี้ก็เอาปืนไปยิงพ่อตาเสียชีวิต

แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดไปมอบตัวแล้วนะครับคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทธลุงครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เขาใช้ปืนยิงใส่นายพีมรายุศรีนุ่นอายุยี่สิบปี

แล้วก็ไปยิงพ่อตาคือนายสมพรศรีนุ่นอายุห้าสิบสี่ปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำของวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาครับ
สุดท้ายไปมอบตัวกับตำรวจที่สพทะเลน้อย
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงแล้วนะครับ
จากภาพก็มีการคุมตัวไปชี้จุดที่เขาทิ้งปืนนะ

บอกว่าทิ้งไว้ในคลองนี้ชื่อว่าครองกระถิ่นครับ
อยู่ที่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุน
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุที่เขายิงพ่อตากับน้องเมียเนี่ยเจ็ดกิโล

ทีนี้ไปถามพ่อของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยลูกชายเขาเนี่ยนะก็คือ
มีปัญหากันแหละนะฮะเพราะว่าคือตัว
พ่อตาเนี่ยนะฮะกับลูกสะพ้ายเนี่ยเขาชอบมีปากเสียงกัน
สะพ้ายเนี่ยแยกออกมาอยู่ข้างนอกแต่บ้านก็ติดกันนี่แหละนะฮะ
ส่วนลูกชายเขาเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยกับน้องเมียก็ทะเลาะกันอีก
ต่างฝ่ายต่างทะเลาะกันสุดท้ายก็ชอบมาหาเรื่องกันครับ
แล้วก็จากการที่เขาไปถามลูกชายเขาคือผู้ก่อเหตุ

ตอนแรกลูกชายเขากลับมาจากทำงาน
เห็นพ่อตากับน้องเมียนั่งตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่
พอเจอหน้ากันคนที่ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะฮะ

จากนั้นตัวนายพิมรายุคือน้องเมียไปถีบประตูบ้านหาเรื่องก่อน นะอืม
ก็เลยบานปลายแบบนี้เกิดเหตุปะทะกันยิงกันอะไรแบบนี้นะฮะ
ยืนยันลูกชายไม่ใช่คนที่เป็นนักเลงอะไรมาก่อน

แต่ปืนที่ลูกชายเอามาใช้เนี่ยน่าจะเป็นปืนที่เขาซื้อมานานอยู่แล้ว
แต่ว่าถูกหาเรื่องก่อนก็เลยก่อเหตุขึ้นมาแบบนี้นะครับ